ต้องบอกว่าช่วงนี้ซุปตาเนี่ยเขาไปเช็คอินเขาใหญ่กันเยอะมากจริง
เดี๋ยวจะพาไปดูนางเอกท่านหนึ่งไม่รู้เขาอยู่เขาใหญ่หรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเห็นแบบอวดชุดบิกินี่โชว์แผ่นหลังขาวจั๊วเลยค่ะ
นางเอกท่านนั้นก็คือน้องแต้วนัทพรนั่นเองค่ะ
ก็เลยถือโอกาสพาคุณแม่ค่ะไปพักผ่อนรับลมหนาวที่เขาใหญ่ค่ะ

เสื้อผ้าแคปชั่นเนี่ยก็ยังหนาวอยู่นะคะอันนี้แรกยังหนาวอยู่นะจ๊ะ
แต่ไม่รู้ว่าเพราะอากาศหนาวเกินไปหรือเปล่านะคะ
แต้วก็เลยต้องจัดความร้อนแรง ร้อนอีก แรง

คุณผู้ชมก็ต้องแบบหยิบชุดบิกินี่ขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ
สวมชุดว่ายน้ำแบบวันพีชสดใสไปเลยจ้า
วดหุ่นท้ารมเย็นที่เขาใหญ่ให้ซะเลยคุณผู้ชม
ปรับแรงอีกร้อนขึ้นไปอีกแบบนี้
ชมชาวเน็ตยังเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นนะคะ
บอกรู้แล้วว่าทำไมเขาใหญ่มันร้อนนะคะ
บางคนบอกว่าจากที่หนาวอยู่เนี่ยร้อนขึ้นมาเลยล่ะค่ะพี่แต้วค่ะ
ก็ไม่ต้องสืบนะคะถ้าอุณหภูมิเขาใหญ่เขาจะอุ่นขึ้นมาทันทีนะคะ
เนื่องจากความฮอตของเจแมนนาขี่น้องแต้วนะคะ
เรียกว่าสวยน่ารักสดใสนะคะ
ที่ไหนเราก็สามารถอวดวันพีชได้นะจ๊ะ
ใช่อาจจะหนาวไปหน่อยน้องก็เลยคว้าชุดว่ายน้ำมาใส่เพิ่มอุณหภูมิ

บิกินี่ไปเลยท้าทายอากาศไปเลยไหน
ก็หนาวไปแล้วก็โชว์ความแซ่บสู้ความหนาวไปเลย